ส่วนที่สมุทรประการนะครับมีเด็กอายุเพียงสิบขวบเป็นเด็กผู้หญิงเดินอยู่ริมถนน
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาไปชนน้องจนบาดเจ็บสุดท้ายรถคันนี้ก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะนี่ครับ โอ้โหแล้วทำยังไงชนแล้วทำยังไงไปเลยครับ
หน้าตาเฉยเลยนะฮะโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรนะฮะก็โชคดีที่วงจรปิดเขาจับภาพได้
มีคนเห็นเด็กคนนี้เด็กหญิงสิมรินทรเจริญรำอายุสิบขวบเขาเดินอยู่กำลังจะข้ามถนน
ริมครองเจริญราชปากซอย สิบสี่ การเคหะบางพีอำเภอบางสาวธงจังหวัดสมุทรปราการ
ถูกรถจักรยานยนต์สีเหลืองเมื่อสักครู่ย้อนสอนมาครับชนจนล้มกระแทกพื้น
แล้วก็หลบหนีไปน้องก็นั่งเจ็บอยู่อย่างนี้ฮะชาวบ้านเห็นก็ไปช่วย
หลังเกิดเหตุการณ์น้องคนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากว่ามีอาการปวดจุกเสียดที่บริเวณท้อง
แล้วก็มีแผลที่ปากที่หัวเข่าด้านขวาด้วย
คุณหมอก็ทำการตรวจสอบร่างกายทำแผลให้แล้วก็ให้พักดูอาการ
บอกว่าหลังจากที่ลูกโดนเฉียวชนจนบาดเจ็บ
มีคนพาไปส่งที่บ้านเห็นว่าเจ็บเล็กน้อยก็ทำแผลให้ลูก
แต่ว่าช่วงเย็นลูกบอกว่าหนูปวดท้องหนูจุกแน่นมากทนไม่ไห
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแค่ถูกรถจักรยานยนต์เฉียวเท่านั้น
ทำไมถึงปวดท้องและแน่นจุกขนาดนี้
ก็เลยไปขอดูภาพวงจรปิด
โอ้โหพอเห็นภาพนี้แม่ช็อกเหมือนกัน

ลูกสาวกำลังจะข้ามถนนถูกรถชนแบบนี้
ลงไปกระแทกพื้นแล้วคนขี่เองก็ไม่ยอมลงไปดู
แล้วก็หลบหนีไปไม่แย่แสไม่ใยดีเลย

เขาบอกว่าสวมสร้อยแล้วก็มีพระของหลวงพ่อคูณที่ตัวเองนับถือ
คุณแม่ก็เชื่อแบบนั้นว่าหลวงพ่อคูณทำให้ลูกนั้นไม่เป็นอะไรมาก

แล้วก็กำลังติดตามคนก่อเหตุมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ